เหมือนกับเรื่องในวงการสงฆ์นะเราก็เห็นเยอะนะ
พระพิสุสงฆ์ตามจุดต่างตามสถานที่ต่าง
บางทีคนก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะพระจริงหรือว่าพระปลอม
ก็ต้องช่วยช่วยกันนะฮะไล่กันไป
คนไม่ดีเราก็เอาออกไป ที่เหลือเราจะได้กราบไหว้บูชากันอย่าง ใช่
เต็มที่นะธนุบำรุงศาสนากันนะครับ ที่
จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยครับท่านผู้ชมครับมีชาวบ้าน
ท่องเที่ยวกำแพงเพชร บอกว่าเห็นบุคคลแต่งกายคล้าย
พระสงฆ์สองรูปเดินบินทบาทอยู่แถวตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชร
แต่ว่าท่าทางมันแปลกค่ะนะฮะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาไปตามดูนะครับ
ตามดูตั้งแต่ออกไปบินทบาทตรงจุดที่ประชาชนแจ้งมา
แล้วก็ตามไปถึงที่พักเจอทั้งสองรูปฮะแยกกันอยู่คนละห้อง
เมาแอเลยนะ ทั้งเมานะทั้งอยู่กับเมีย มีห่อกัญชาอยู่ในย่ามด้วยนะครับ
จะยืนบินทบาทตั้งแต่เช้าจนสายไม่กลับวัดแถวตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชรนะฮะ
โดยขับรถเก๋งสีดำสภาพเก่ามาจอด
อีกคนนึงจะอยู่แถวลานโพนะแต่ว่านั่งซาเล้งมา
ซาเล้งมารับมาส่งทุกวันนะครับ เมื่อไปตรวจสอบนะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาตามไปเลยนะเห็นว่าเออท่าทางมีพิรุษจริง
พบว่าไปพักอยู่ในห้องพักไม่มีเลขที่อยู่แถวถนนเรืองราชพัฒนาตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
เจอคนแรกชื่อพระสนุนหรือนายสนุนพิมพ์ดีอายุหกสิบสองปี ตามบัตรตามพื้นเพก็เป็นคนกำแพงเพชรนี่แหละ
นุ่งสบงเหมือนกับพระสงฆ์เลยแต่ว่านั่งดื่มเหล้าขาวอยู่มึนเมาพูดจาวกวนไม่รู้เรื่อง
ตรวจสอบในห้องมีขวดเหล้าขาวที่ดื่มหมดไปแล้วด้วยขวดหนึ่งมีถุงห่อกัญชาด้วยอยู่ในย่ามพระ
เลยถามว่าเอาแล้วอีกคนนึงไปไหนล่ะ ที่ไปยืนบิณฑบาตอยู่ด้วยกันที่ตลาดเนี่ย ค่ะ
นายสนุนนี่บอกว่าอ๋อชื่อนายดำรงอยู่อีกห้องนึงเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนอนหลับอยู่ฮะ
สภาพสวมใส่สบงพระสงฆ์เหมือนกันสภาพเมาเหมือนกัน ทั้งคู่นะครับ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเออเนี่ยผมบวชกันอยู่วัดนู้นวัดนี้เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบไป
ปรากฏว่านายสนุนเนี่ยที่แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าบวชมาสี่ห้าพันศาแล้ว
บวชที่วัดปากอ่างอำเภอเมืองกำแพงเพชรตรวจสอบไปทางวัดทางวัดบอกไม่มี
ไม่มีนะฮะไม่ได้บวชนะครับก็ถูกจับศึกไปนะฮะ
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องยาเสพติดด้วยเพราะว่ามีกัญชาแห้งน้ำ ประมาณ กัญชาแห้งน้ำหนักประมาณ ศูนย์จุดห้า กรัมนะครับ ส่วนนายดำรงชัยวัฒน์ที่เมาพูดจาไม่รู้เรื่อง แสดงใบ
สุทธิสงฆ์ระบุชื่อจ่าสิบตรีดำรงชัยวัฒน์เป็นชาววัดโบสถ์พิศนุโลก
บอกว่าบวชมาหลายพรรษาเช่นกันครั้งแรกบวชที่วัดโพทองพิศนุโลก
บ้านที่มาอยู่เนี่ยที่ไปตรวจเนี่ยเป็นบ้านเมีย
อยู่ตรงนี้เป็นปีแล้วไม่อยู่วัดมาอยู่กับเมียเป็นปีแล้วนะครับ
ที่ก็เลยจับศึกเหมือนกันนะครับให้พระผู้ใหญ่ท่านมาศึกให้นะครับ
ประชาชนก็ร้องเรียนผ่านเฟซบุ๊คของตำรวจท่องเที่ยวกำแพงเพชรนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะก็นำมาสู่การจับกลุ่มในครั้งนี้ครับ แต่พระองค์เนี้ยมายืนรอรับบิณฑบาตมายืนรอรับใส่บาตรตลอด ไม่เหมือนพระที่เขาเป็นพระจริงๆบิณฑบาตเสร็จก็กลับวัด ไม่เกินเจ็ดโมงแต่พระองค์เนี้ยมายืนรอรับบิณฑบาต
โมงกว่าก็ยังไม่กลับวัด หนำซ้ำพอได้รับการ ใส่บาตรจากญาติโยมแล้วเนี่ย ก็ทยอยเอาไปเก็บใส่ไว้ในรถ
แล้วก็มายืนรอรับบิณฑบาตต่อ จนให้ฉายาพระรูปนี้ไปว่า พระยืน
เพราะจะยืนรอรับบิณฑบาตจากญาติโยมเป็นประจำอย่างนี้ครับ
นี่พระยืน คือเราก็ต้องอย่าใจอ่อน บางคนบอกว่าไม่เป็นไรถือว่าไหว้พระเหลือง ค่ะ ใช่
ไม่ได้นะฮะถ้าเห็นว่าผิดปกติจริงเนี่ยท่านแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยให้เขาตรวจสอบให้